ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ
แล้วได้ยินเสียงคนเรียกแบบดังมาแต่ไกลเลยก็เลยเดินเข้าไปหาใกล้ใกล้
ค่ะ อ่าไปเจอคนแต่งกายแบบเหมือนเป็นพระฮะเหมือนพระภิกษุสงฆ์เนี่ยฮะแล้วให้พรด้วยนะครับเอาไปดูนะครับ
ประทานพรให้เจ้าทั้งหลายจงเกิดใจผลบุญสุขศรีขอให้ผลบุญที่เจ้าทำในสร้างในชาตินี้จงช่วยเจ้ารอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรในเทวันโปรดจงรับเอาบุญเจ้าสตาเจ้าโชคลาภขอเจ้ารอดพ้นจากอุบัติเหตุรอดพ้นจากการขอใส่เครื่องรอดพ้นจากการขอพ้นให้รอดพ้นจากคำสาปแสงของปวงสนของเจ้ากรรมนายเวรให้รอดพ้นจากคนบุรีมันคือทำลายเจ้าดำเลยเจ้าเห็นข่อยโซกให้มานให้ร่ำให้รวยให้ค้ำให้คูณ มื้อแลงให้กลายเป็นเศรษฐี
ค้าขายมันให้รุ่งให้เรืองขึ้น ให้ปลอดภัยไปมาได้ ความเจ็บได้ไข้ความป่วยก็จะมี คอยอายุเจ้ายืนยาวบั่นฟันปีบ่เหลืองลา อ่ามีที่ไว้ให้ใส่เงินด้วยนะฮะ ให้ทำบุญหรืออย่างไร ประทานพรให้เจ้า
ให้สินให้พรอวยพรใหญ่เลย
พูดไทยด้วยนะเนี่ย แต่เอ๊ะ คือเป็นพระจริงหรือเปล่าแล้วทำไมพูดไทยคล่องขนาดนี้เขาบอกเขาไปต่างประเทศนะฮะ
ไม่ได้แจ้งพิกัดไว้ว่าไปประเทศไหนนะ คือไปไปมามาเนี่ยต้องดูอีกคลิปนึงนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
อีกคลิปเนี่ยจะเฉลยว่าผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายกับพระเนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นใคร
จุติอยู่ในโลกของมนุษย์ คอยเป็นเทพเทวดาองค์เดียว
ใช่ที่ข่อยยังมีชีวิตอยู่ แต่หากไผได้ร้องได้สัมผัสหลับตาได้ยินเสียงเทวดาเป่าคุย เจ้ารู้สึกว่ามีบุญมีวาสนาเหมือนอยู่แดนสุขาวดีเหมือนอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ เจ้าก็เข้ามาเอาโศกไหม ตกลงเป็นเทวดาเขาบอกเขาเป็นเทวดา นี่ลงมาจากสวงสวรรค์นี่นะฮะ สวรรค์กับ

นะครับคุณโอนะครับคุณโอบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วไปเที่ยว
ต่างประเทศมานะฮะ แล้วก็เจอกับเนี่ยแหละฮะ คนที่แต่งตัวเหมือนกับ
เป็นพระนั่งอยู่นะที่ศูนย์วัฒนธรรมของประเทศนั้น แล้วเขา
ก็ตะโกนเรียกบอกเดี๋ยวจะให้พรจะให้พร ได้ยินเสียงคนไทยเรียก
ก็เลยลองเดินเข้าไปดูนะฮะ ก็เห็นเนี่ยแหละฮะพูดแบบเนี่ยวน
ไปซ้ำไป พูดได้ได้สองภาษานะแต่ภาษาไทยนี่ก็พูดได้ชัด
เลย นี่มีคนเดินเข้าไปหาเยอะนะ ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย
เป็นภาษาอังกฤษเขาก็พูดอีกภาษาหนึ่ง อ่าซึ่งคุณโอบอกว่าเออก็
ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึง ตอนแรกก็งงอะเสียงอะไรก็เลยเดินเข้าไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นนักบวชหรือเปล่าพอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ
ก็ไม่น่าจะใช่นักบวชนะครับน่าจะทำเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเพื่อหาเงินนะครับ
แสดงว่าคุณโอไม่ไม่คิดว่าเขาเป็น เป็นผู้ผู้ถือศีล
ไม่ไม่ผมว่าไม่น่าใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนเขามีลำโพงขยายเสียงด้วยนะครับ
เสียงเขาดังมากอะครับ อืมแล้วที่เขาพูดว่าเขาเป็นอะไรนะพระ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
ก็ดูก็ผมเปลี่ยนก็ขำๆดีก็เลยอัดคลิปมา ก็อันนี้เขาพูดไปรอบหนึ่งแล้วนะ
เหมือนเขาทำเป็นสคริปต์อะครับแล้วผมถึงมาอัดคลิปทีหลังอะ
ผมเห็นแล้วผมก็เออขับดีก็เลยอัดคลิปมาไว้ลงเล่นนะครับ
นี่คุณโอเห็นไหมเมื่อกี้เห็นคุณโอไหม เด็กผีด้วยนะปีศาจแดงแมนยูด้วยนะ
เนี่ยไปเจอมาแล้วเนี่ยเขาให้สินให้พรมาดูหน้าตาสดชื่นแช่มชื่น
แหมพี่อุ๋ยก็เอามาโยงกันได้เนอะ สงสัยเปิดฤดูกาลนี้จะ
น่าจะน่าจะได้ข่าวดีอะไรเยอะ อ่า อุตส่าห์จะเอามาโยงกัน